โหนี่หรือบางกอกพิษกับบ้านนอกตั้งหลายศอกหลายวา
รถลาเล่นกันวุ่นวายมากกว่าฝูงควายฝูงวัวบ้านนา
ผู้คนเดินชนหัวไหลไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
แทบบ่มีแฮงหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน
กลั้นใจฟังเหตุผล ของคนที่เศร้าฮักกัน
หวังว่าในรอบนี้นะคะทั้งคู่จะผ่านไปได้นะคะ

เงินนะสะสมร่วมกันไปอีกสามหมื่นบาทในยกที่สามนี้นะสามหมื่นบาท
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
คุณก๊อฟและคุณซิมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาของการตัดสินนักสู้ทั้งสองต่างกังวลอย่างเห็นได้ชัด
เหมือนจะมีแผลในการร้องด้วยกันทั้งคู่มาฟังผลกันครับ
ยกที่สามนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสามหมื่นบาท
คุณกอล์ฟและคุณซิมร้อง
ร้องได้ค่ะ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
สุดยอดจริง คุณซิม

ตามมางับจนได้จนถูกนะฮะ
ถ้าประกาศแบบนี้นะร้องได้ทั้งคู่ค่ะ

ต้องเป็นคราวหน้ากันแล้วยกที่สี่นี้เงินทุนก็เพิ่มขึ้นเงินทุนสะสมนะครับเป็นสี่หมื่นบาท
แต่ในคราวหน้านะครับคุณผู้ชมติดตามมาเชียร์กันได้ใหม่นะครับร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้าน
วันนี้พวกเราทุกคนขอกราบลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ศึกในยกนี้ต้องขอสู้ฮกให้กับความใจสู้ของคุณซิมจริงๆครับ
จับมือกับคุณก๊อฟผ่านยกที่สามไปแบบหายใจไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียว
ยกต่อไปจะเป็นอย่างไรนั้นมาเอาใจช่วยพวกเขากันต่อในครั้งหน้าครับ
ดีใจมากเลยค่ะที่แบบทำได้ผ่านไปอีกขั้นหนึ่ง
ดีใจแทนเขาด้วยครับที่เขาทำได้ครับผมดีใจแทนครอบครัวเขาด้วยครับ
ยังไงก็ฝากติดตามเราสองคนในรายการร้องได้ให้ล้านด้วยนะคะ

ไงยืนยิ้มอยู่เนี่ย เธอ ย้ายไปดวงใจแท
บหล่นโอ้สาว
เมืองนนท์ ต้องทนบนหา สำรา

คุณก๊อฟ และคุณซิม ร้อง